กันที่เรื่องราวของคุณแม่สุดแซ่บอีกหนึ่งคน

ใกล้จะคลอดอีกเดือนกว่าก็จะคลอดอยู่แล้ว
แต่ดิกรีความแซ่บของคุณแม่ไม่ลดน้อยถอยลงเลยจ้า
นี่ฉันเห็นกระเตงลูกไปชายทะเลด้วยใช่ไหม

ไม่รู้เลยว่าท้องแปดเดือนแล้ว

ไม่คือแบบคนท้องแปดเดือนเขาจะไม่ได้แบบขนาดนี้อย่างนี้

นี่คือแปดเดือนแล้วนะแล้วก็ท้องสามแล้ว
ยืนอยู่อีกหนึ่งสองคนอยู่ในท้องหนึ่งเป็นสาม

คุณแม่สายสตรองไซส์มินิอีกหนึ่งคนอย่างสาวฮารุ
ก็จะให้กำเนิดทายาทคนที่สามแล้ว
แต่เห็นท้องโตใกล้คลอดแบบนี้ใช่ว่าดิกรีความแซ่บเนี่ยเขาต้องลดลงนะคะ
ขนาดล่าสุดยกแพ็คครอบครัวไปเที่ยวทะเลพัทยากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ทั้งคุณสามีกายรัชชานนท์แล้วก็ลูกชายลูกสาว

ขออวดความเผ็ดเบานะฮะ

โชว์ท้องอายุคันแปดเดือนเศษ

แฮปปี้ดีดาแล้วก็ล้านลาสุดเลย
ฉันยอมใจในความแข็งแรงความสตรองของมดลูกฮารุมาก

คือแบบคลอดแล้วคลอดอีกแต่ชีดูแฮปปี้แข็งแรงมาก
มีความสุขเห็นได้ลูกพัฒนาการลูกออกมาแบบนี้
เชื่อว่าคนที่สามเนี่ยอาจจะยังไม่ปิดอู่ก็ได้นะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่